เริ่มต้นที่ไฮไลท์ฟุตบอลไทยลีกนะครับ

นี่เป็นจังหวะโอกาสลุ้นนะครับ

ยิงประตูแรกให้กับ บี จี อย่างเป็นทางการครับ

ประตูที่หนึ่งร้อยสิบแปดในไทยลีกของธีรศิลป์จากนั้นครับ
ช่วงท้ายเกมอีกหนึ่งลูกของ บี จี จากชาตรีฉิมทะเลครับ
เล่นกับทีมมานานแล้วก็รอลูกนี้อยู่ครับ

เป็นคนแรกของสโมสรบีจีนี่แหละครับ

ถูกจับไปเล่นกองหลังในช่วงหลังก็ซัดสบายเลยครับ
ครับสี่สิบเจ็ดแต้มครับ บี จี

สิบสอง อีกคู่ครับไปดูการท่าเรือ
รองจ่าฝูงเปิดแพทสเตดียมเจอกับสุโขทัยอันดับสิบ
เกมนี้ก็ยืดเยื้อนะครับท่าเรือก็พยายามจะบุกเข้าทำ
แต่ว่าโอกาสหลายครั้งไม่ได้ต้องรอถึงช่วงนี้ครับ
ทดเจ็บนาทีสุดท้ายซัดลูกนี้เข้าไปเลยครับ
โอ้โหยิงเข้านี่หมดเวลาเลยครับยานิกโบลี่
ท่าเรือเก็บสามแต้มโล่งเลยครับโค้ชอูสราวุตรีพันธ์
ส่วนสุโขทัยนั้นมี ยี่สิบ แต้มยังอยู่อันดับสิบต่อไปครับ
ผลที่สองคู่บุรีรำครับเอาชนะราบุรีไปสาม
อองทูครับกองหน้าทีมชาติเมียนมาประเดิม
ประตูแรกกับบุรีรำขึ้นมาอยู่อันดับที่สามแล้วนะครับ
ตอนนี้ประสาทสายฟ้าแล้วก็ราบุรีหล่นไปอยู่อันดับที่ห้า
ส่วนอีกคู่นะครับตราดแพ้ให้กับเชียงรายหนึ่งประตูต่อสามนะครับ
เชียงรายก็อยู่ที่สี่นะครับโดยทั้งสามทีมบุรีรำราบุรี
แล้วก็เชียงรายในแต้มเท่ากันที่ยี่สิบคะแนนครับ
โปรแกรมวันนี้ห้าโมงเย็นครับเมืองทองเจอกับระยอง
โมงประจวบเจอกับสุพรรณบุรีหกโมงครึ่งนะครับ
นครราชศรีมาพบกับชนบุรีแล้วก็หนึ่งทุ่มเนี่ยจะเป็น